ครับเรามาปิดท้ายที่เรื่องของธุรกิจน้ำมันกันบ้าง
ตอนนี้น้ำมันแนวโน้มราคาลดลงอย่างต่อเนื่อง
ทำให้เรื่องของธุรกิจปั๊มน้ำมันนั้นแข่งขันกันอย่างดูเดือดนะครับ
จากมีการปรับโฉมแล้วยังมีการเปิดร้านสะดวกซื้อ
มีการเปิดร้านกาแฟล่าสุดมีการแข่งขันกับเรื่องของบัตรสะสมแต้มด้วย

สะสมแต้มกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการกระตุ้นยอดขายของสถานีบริการน้ำมันยุคนี้
เนื่องจากข้อมูลส่วนตัวของสมาชิกจะถูกบันทึกผ่านระบบ
กลายเป็นคลังข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อวางแผนการตลาดให้ตรงกับความต้องการ
โดยใช้สิทธิประโยชน์ที่มอบให้เป็นแรงจูงใจ ผูกมัดผู้ใช้ให้กลายเป็นลูกค้าประจำสถานี
ปัจจุบันสถานีบริการน้ำมันในประเทศไทยส่วนใหญ่มีสมาชิกบัตรรวมกันทั้งสิ้นไม่ต่ำกว่า เก้า ล้านคน
จุดขายบัตรสะสมแต้มไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงการใช้คะแนนแลกน้ำมันฟรีเท่านั้น แต่ยังเชื่อมโยงสินค้าและบริการทั้งนอกและในปั๊ม รวมทั้งพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ ในรูปแบบการมอบส่วนลดหรือบริการฟรีให้กับสมาชิก
นานกว่าการที่จะสามารถเปลี่ยนไปเป็นส่วนลดน้ำมัน

อย่างเช่นตัวอย่างสะสมแต้ม เดือนละ สี่ร้อย คะแนนนะครับ
ปีหนึ่งก็สามารถจะแลกบัตรตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวเชียงใหม่หรือขอนแก่นได้แล้วนะครับ
การแข่งขันที่รุนแรงทำให้หลายค่ายต้องหันมาจัดแคมเปญโปรโมชั่นเพื่อให้สมาชิกเดิมเร่งสะสมแต้มรวมทั้งขยายฐานสมาชิกใหม่
ทั้งลุ้นเงินสด ทองคำ เครื่องใช้ไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์
นับเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดหลังจากเปิดรับสมาชิกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
โดยตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะช่วยเพิ่มจำนวนสมาชิกให้มากถึง สอง ล้านคน
อันดับแรกเลยวันนี้เรามั่นใจว่า
คะแนนของเรานะครับมีมูลค่าที่สูง นะครับ
อันที่สองเนี่ยนะครับเราคัดสรรสิ่งดีๆที่มาสามารถ
เราไม่ใช่จัดกิจกรรมที่เน้นเรื่องของคะแนนอย่างเดียว
วันนี้เล่นเล่นเล่นเรื่องของมูลค่าบัตรบัตรมูลค่าคะแนน
บวกกับคัดสรรพันธมิตรที่มาทำกิจกรรมกับเรานะครับ
ผู้บริหารทั้งสองแบรนด์วิเคราะห์ไปในทิศทางเดียวกันว่า
การแข่งขันของบัตรสะสมแต้มในอนาคต
ไปไกลถึงการลุ้นโชคอสังหาริมทรัพย์
หรือแลกแต้มเป็นรางวัลที่หลากหลาย
หลังจากปั๊มน้ำมันต่างเริ่มแตกลายสินค้าและบริการเป็นของตัวเอง
รวมทั้งมีพันธมิตรทางธุรกิจที่เข้มแข็งมากขึ้น ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน